ล่าสุดนะคะก็เป็นข่าวคึกโครมอีกครั้งหนึ่งนะคะ
เพราะว่าทีมข่าวของเราได้รับการยืนยันจากพี่โยยศวดีค่ะ

ก็อย่างที่ได้รายงานข่าวไป
เราบอกว่าพี่โยกำลังจะไปตรวจแล้วตอนเย็นเนี่ยจะบอกทีว่าติดไม่ติดติดไหมคะพี่แจ๊ค
ก็คือโพสต์นี้คุณผู้ชมเมื่อเช้านะคะแล้วก็เมื่อสักครู่เดี๋ยวให้ดูไลน์เลยค่ะ
เป็นการยืนยันนะคะก็คือเราก็คุยกับพี่โยตลอดนะคะ
แล้วก็ล่าสุดนะคะพี่โยก็ยืนยันผ่านไลน์มานะคะว่า
ผลตรวจรอบแรกของพี่โยนะคะก็คือออกมาเป็นบวกนะคุณผู้ชม
แต่ยังไงก็ตามแต่นะคะพี่โยบอกว่าเดี๋ยวต้องรอ confirm นะคะรอบสองนะคะ
ตามที่เห็นหน้าจอค่ะต้องรอแล็บรอบสองนะคะอีกหนึ่งชั่วโมง
คือนับจากนี้ตั้งแต่ที่คุยมาก็ประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วคุณผู้ชม
ก็ต้องรอดูนะคะว่าสรุปแล้วท้ายที่สุดเนี่ยค่ะพี่โยยศวดีจะติดเชื้อโควิด สิบเก้า หรือเปล่า
จะสังเกตได้เนี่ยเราก็จะเห็นคนในวงการบันเทิงเนี่ยนะก็มีรายชื่อติดโควิดขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะพี่แจ๊ค
เล่ากรณีของพี่โยก่อนนะคะพี่โยเนี่ยคือเธอไปออกกำลังกายนะคะไปยิมเนี่ยแหละค่ะเพราะว่าไลฟ์สไตล์ของเธอคือการออกกำลังกาย
ฟิตเน็ตนะคะแล้วก็อย่างที่เห็นเธอก็จะโพสต์ภาพเซ็กซี่ตลอดโชว์ว่าหุ่นเธอดี
นะคะเธอไปออกกำลังกายที่ยิมแห่งหนึ่งเมื่อวันที่เจ็ดเมษายนนะคะแล้วปรากฏว่าเช้าวันนี้ไม่ สบายคือหลายๆคนนะคะอย่างพี่เวไทเทเนียมเนี่ยคือตรวจรอบแรกไม่ติดนะ แต่พอรู้สึกตัวว่าตัวเองไม่สบายพอไปตรวจซ้ำปรากฏ ว่าติด คือ รอบนี้คุณผู้ชมคือผลมันแบบต้องรอดูแล้วรออัปเดตกันตลอดเลยนะคะอะนอกจาอืม อืม ค่ะ อ๋อกคุณโยยศวดีแล้วนะคะก็ยังมีคุณชายอดัมค่ะหม่อมราชวงศ์เฉลิมชาตรียุคนนะคะเป็นผู้กำกับภาพยนตร์ชื่อดังนะคะก็ได้โพสต์บอกนะคะบอกว่าตอนนี้ตัวเองติดเชื้อ
โควิดค่ะ ซึ่งคาดว่าน่าจะติดมาจากน้องที่ไปทองหล่อมาเห็นไหม คัตเตอร์ทองหล่ออีกละ ใช่นะคะ เดี๋ยวจะแจ้งไทม์ไลน์ทุกคนได้ทราบกันอีกครั้งนะครับ โดยชาวเน็ตก็เข้ามาให้กำลังใจพร้อมกับบอกว่าขอให้หายป่วยไวๆค่ะ ส่วนทางด้านหนุ่มบอยปกรณ์ค่ะ คนนี้ก็ไม่ได้ติดนะคุณผู้ชม แต่ตกอยู่ในกลุ่มสุ่มเสี่ยงนะคะ เพราะได้เดินทางไปออกกำลังกายอีกแล้วนะ อืม ค่ะคุณ ค่ะ อืม คะ สถานที่แห่งหนึ่งนะคะ ในช่วงเวลาที่มีผู้ติดเชื้อโควิด ไปออกกำลังกายเมื่อวันที่ หก เมษายนค่ะ ล่าสุดค่ะ เจ้าตัวก็ได้โพสต์อัปเดตผลตรวจว่าเป็นลบไม่ ค่ะ
เชื้อโควิดค่ะ ซึ่งหลายคนก็เข้ามาคอมเมนต์แสดงความยินดี แล้วก็ขอให้เจ้าตัวดูแลตัวเองให้ดีด้วยค่ะ เช่นเดียวกับนางแบบคนนี้นะคะซาบีนาเดอะเฟสหรือว่าซาบีนาอาจิรภาค่ะหวานใจของอดีตนักร้องหนุ่มอนันต์อันวาค่ะ ก็ได้โชว์ผลตรวจของตัวเอง ผลตรวจออกมาเป็นลบค่ะส่วนนักแสดงสาวแม็กกี้อาภานะคะจ้ะค่ะ
หลายคนก็บอกว่าเธอได้ร่วมงานกับ น้องพิงพลอย นางเอกช่อง เจ็ดค่ะ ก็ทำเอาชาวเน็ตต่างกันติติงในสิ่งที่เธอโพสต์ผ่านไอจีเมื่อเช้าเอ่อเมื่อวานนี้นะคะ หลังทราบว่าเพื่อนนักแสดงสาวร่วมช่องน้องพิงพลอยติดโควิด และก่อนหน้าจะทราบว่าตัวเองติดโควิดนะคะ ก็ได้เดินทางมาถ่ายละครร่วมกันอืม อ๋อ ค่ะ อืม
ชั่วโมงนี้ไม่ใช่ว่าเวลาจะมาแสดงสปีริตในการทำงาน
แต่ควรจะคิดว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงติดเชื้อหรือเปล่านะคะ
เมื่อเรารู้ตัวว่าเป็นไข้เรายังกล้าทำงานไหม
แสดงความรับผิดชอบตอนนี้มันสายไปแล้ว

ซึ่งต่อมาเธอก็ลบโพสต์ดังกล่าวออกไปนะคะ

เพราะต้องการบอกว่าตนเองอยู่ในกลุ่มเสี่ยง
และต้องการรับผิดชอบตัวและสังคม

เอ้าทำไมแม็กกี้ไปต่อว่าพิงพลอยหรือเปล่า

และต่อมาค่ะเธอก็ได้ลบโพสต์นี้ออกไปค่ะ
ทำให้ชาวเน็ตก็เกิดเป็นสองเสียงค่ะ
ที่เข้าใจความรู้สึกนะคะของสาวแม็กกี้นะคะ

เพราะแค่นี้สาวพิงพลอยก็รู้สึกแย่แล้วก็เครียดพอแล้วค่ะ
ซึ่งตอนนี้นะคะผลการตรวจหาเชื้อของสาวแม็กกี้

ก็ต้องรอเจ้าตัวออกมาโพสต์อัปเดตอีกครั้งนะคะ

ก็ต้องรอให้เจ้าตัวออกมาเคลียร์จากปากดีกว่านะคะ
เพราะตัวหนังสือที่เธอพิมพ์อาจจะไม่ได้มีเจตนา
อย่างที่หลายคนตีความก็ได้นะคะ
คือก็ต้องบอกว่าสถานการณ์โควิดช่วงนี้นะคะ

อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันเลยก็คือกำลังใจค่ะ
ล่าสุดผู้ชมในโลกโซเชียลค่ะได้แชร์ภาพนี้ค่ะ
ซุปเปอร์สตาร์ของเรานะคะพี่เบิร์ดทงชัยค่ะ
ส่งความห่วงยางไปให้แฟนคลับชาวไทยทั่วประเทศ
ผ่านคลิปนี้จะเป็นยังไงไปชมเลยค่ะ ต้องออกเดินทางไหมวันนี้ว่า ดูแลตัวเองดีๆนะครับที่ จัดเสื้อผงเสื้อผ้าอะไรให้มันเสร็จเรียบร้อยแล้วก็สิ่งที่ควรจะทำแล้วก็อย่าลืมก็คือมาสก์ แอลกอฮอล์และถุงมือ อย่าประมาทเด็ดขาดเลยนะครับเราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆพี่เบิร์ดเป็นห่วงทุกคนนะครับอยากให้ทุก

ขอให้คุณพระคุ้มครองขอให้เต็มไปด้วยสติ

โอ้โหเป็นยังไงบ้างล่ะเห็นคลิปนี้คุณผู้ชมค่ะ
ชื่นใจกันทั้งประเทศเลยใช่ไหมล่ะคะ

สัยจะอยู่บ้านนานนานลืมวันลืมคืนวัน

แต่ว่าแฟชั่นแว่นตาพี่เบิร์ตเนี่ยนะ

เออพี่เบิร์ตค่ะถ้ายังไงบันเทิงไทยรัฐก็ฝากความเป็นห่วงด้วยนะคะ